น้องนิ่มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ กระแสดีค่ะ
รู้สึกไงว่าเออคนเกลียดกัน เยอะไหมเพราะว่า

ก็เลยตอนนี้ในไอจีต้องแยกว่า
อันนี้โพสต์สำหรับด่านิ่มนะ
แล้วอันนี้โพสต์ขายของอย่าด่านะคะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่เพราะเราเข้าใจว่าคนดูเวลาเราอินเนาะเราก็อยากจะแบบระบาย อยากจะแบบ อยากจะด่าหรืออยากจะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็ยังมีชีวิตส่วนตัวด้วยนิดนึง เพราะฉะนั้นเราโพสต์เราก็จะแบบ
อันนี้วานะ อันนี้นิ่มนะ ถ้าด่าด่าโพสต์นี้ อันนี้อย่าด่าวานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่ามันจะแรงขนาด

ไม่มั่นใจว่าเออคนจะยังยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะคอยช่วยเหมือนคอยตบให้เราอยู่ใน character ตลอด
บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคนเรามันจะร้ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะเราบางทีเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งใช่ไหมว่า
ถ้าเป็นเราเราไม่หน้าด้านขนาดนี้นะ
แต่พอแบบผู้กำกับเขาก็จะอธิบายแล้วเราก็แบบโอเค

เล่นไปเต็มร้อยอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ย้อนกลับไปทำไมถึงอยากรับเล่นร้ายครับทำไมถึงกล้ารับ
มากจริงๆ พี่โป๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเรารู้ว่าเราจะได้เล่นกับคนเก่งๆอะเรารู้สึกว่ามัน
เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แบบรับฝีมือตัวเองด้วย แล้วก็ได้พัฒนาตัวเอง ด้วย แต่ โป๊ปกับ เปโป๊ป แสดงว่าวาวา ดูแล้วก็คือเกลียดตัวเองด้วย เกลียดนุ่นอะ ดู แล้วก็ คือ
เพราะว่ารู้ว่าตอนนั้นเราแบบเล่นยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ขนาดตอนเล่นอยู่อย่างแม่ตุ๊กดวงตา

ตั้งแต่ตอนเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่าง

ก็แบบเอ๊ะเราเล่นจิตขนาดนั้นเลยเหรอ

บอกว่าดูโรคจิตมากอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเพราะว่า ด้วย pattern ปกติเวลา
ร้ายทุกคนจะต้องแบบกรี๊ดกร๊าด

เราเงียบแล้วเราแบบเล่นตาอะไรอย่างเงี้ยคนก็

มองว่าเอออันนั้นมันคือการไลฟ์แบบจิต

นะคะ เออ มีหลุดติดกลับบ้านมาบ้างไหมคะแบบ

จะมีแบบ เอ่อจริงจริงๆช่วงนี้ในละครที่ on อยู่ยังไม่ร้ายมาก
ยังมีอีกหลายยังมีไพ่ยังมีการ์ดอีกหลายใบที่จะหงายนะ
เพราะฉะนั้นตัวละครจะเริ่มร้ายขึ้นเรื่อยๆ
คือเริ่มที่เริ่มติดมาคืออารมณ์ร้ายหลังจากหลังจาก อี พี แปด ไปนี่มากกว่า
ที่จะเริ่มแบบเหมือน กลายร่างเต็มเต็มสูบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี

กลัวคนแยกแยะไม่ออกไหมคะอาจจะเข้าไปแบบพื้นที่ขายของของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จ
จริงก็โชคดีที่
ว่าว่าสมัยก่อนอะดาราไม่ได้มีโซเชียลมีเดียเนาะ
เวลาเราดูละครเราอินแล้วเราก็เห็นภาพนั้นอย่างเดียว
แต่ ยุคนี้มันมีแบบสื่อส่วนตัวของเรา
ที่ทำให้เขาเห็นว่าอันนี้คือตัวเราจริงเราใช้ชีวิตแบบนี้

คอมเมนต์สองอย่างคือแบบเกลียดอีนิ่มมาก เกลียดนางนิ่มมาก แต่ชอบวาวานะคะอะไรเงี้ยเหมือนคนก็แบบ

อ๋อ คือตัวจริงร้ายกว่าเยอะ

อย่างที่บอกก็มีติดกลับมานิดนึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะมีแบบโมโหง่ายง่ายกว่าปกติช่วงช่วงที่ถ่ายนะคะ
แต่ว่าพอถ่ายจบไปสักพักนึงเราก็กลับมาเป็นคืนร่างปกติ

เขาก็บอกว่าเออเราก็เล่นดีนะอะไรอย่างเงี้ย

เขาดูใช่ อะ ได้ค่ะพี่ตี เห็นว่าปีหน้าจะเป็นนักแสดงอิสระแล้ว ตัดสินใจว่าเออเพราะว่าเรื่อง ใช่ใช่
ก็แบบว่า ปังด้วย เออ ก็ ปังอยู่ นะ เออทำไมอยากผันตัวอิสระคะ
ก็คือตั้งใจว่าจะมีไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นด้วยช่วงหนึ่ง
ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบสะดวกรับงานเต็มที่
แล้วก็ เราก็อยากจะรับงานใน แบบที่ หลากหลายมากขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้คิดว่าจะ fade ออกจากวงการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ไม่ค่ะ แต่ไม่ได้ไปแต่งงานเลี้ยงแกะ
ก็ไม่แน่อาจจะอีก แค่เราจะไป
ใช่ใช่อาจจะจริงๆ plan ไว้คือตั้งใจจะไปอยู่ที่นู่นค่ะ
ไม่เสียดายวงการ ไม่เสียดายเลย ก็
ก็อาจจะอยู่ที่นี่อีกสักประมาณสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเรารู้สึกว่าเออ อิ่มแล้วกับวงการ
หรือว่าจะแบบเหนื่อยก็อาจจะไปพักแล้วอาจจะกลับมาอีกเดี๋ยวยังไง ค่อย อ๋อคือจะจะไปไปมามา
ใช่ ก็เพราะว่าแฟนอยู่ที่นั่น ทำไมถึงเลือกไปที่

ก็คือจะไปใช้ชีวิตที่นั่น ทำชาว่ บ้าน ใช จริงๆ

กับช่องอื่นค่ายอื่น ก็มี

ความที่บทนี้มันดังมันทำให้วาวาต้องเปลี่ยนแผน
เปลี่ยน แผน ไหม งานมันอาจจะ รู้สึกว่าเข้ามาหลากหลายมากขึ้น จริง ๆ ก

ก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม

จริงอยากทำรายการ อยากทำอะไรที่ที่ตัวเองอยากทำ
อันนี้ก็คือยังไม่ได้คุยไว้กับที่ไหน
แต่หมายถึงว่าคืออยากทำรายการ feel แบบผู้หญิง
อ่า ที่แบบเป็นเป็นทอล์กโชว์แต่ว่าพูดถึงข่าวด้วย
อะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเป็นรายการที่ให้ให้สาระด้วย
แต่ว่าก็ไม่ได้เคร่งเครียดจนกระทั่งเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ใครมาชวนเราเข้าสังกัดเนี่ยเราคือไม่เอาแน่นอนคือจะเป็นอิสระ เป็นอิสระค่ะใช่ ใช่ วาวา ค่ะขอถามเรื่องหนึ่ง มันมีแบบว่าเพจดังเพจหนึ่งบอกว่าเออมีนางเอกไปกินข้าวไม่ใส่แมสแล้วก็ทะเลาะกับรปภหลายคนก็พุ่งเป้ามาที่วาวา อะ เขาทำถึงเรื่อง เรื่องเรื่องกินข้าว เอา
รปภที่ไหนนะ พุ่งเป้ามาที่เรา เราไปทานข้าวไปมี รปภที่ไหน หลายคน หลายคนติดเพราะ

อาจจะไม่ได้อยู่ในข่าวนานมากแล้ว อาจจะต้องมีอะไรนิดนึง
ริงว่าเคร่งครัดกับเรื่องของการดูแลอนามัยยังไงช่วงโควิด จริงๆเอ่
ค่อนข้างเคร่งครัดมากจริงๆตัววาไม่เท่าไหร่
แต่ตัวคุณแฟนเขาก็จะเคร่งครัดนิดนึง
เพราะว่าด้วยความที่เขากังวลอย่างช่วงที่กักตัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
วันเกิดใครก็ไม่สามารถไปบ้านใครได้เลย
แม้กระทั่งแบบเป็นครอบครัว

เราก็ใส่ตลอด save ตลอด ต้องใส่ตลอดใช่

โยงมาหาเรา อืมไม่รู้

คุณน้องนิ่มค่ะ แป๊บหนึ่งนะ